มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
พ่อแม่ลูกลูกเนี่ยอายุเพิ่งจะสองขวบหนึ่งเดือนเอง
แต่ว่าน้องเนี่ยนะคะเกิดมามีโรคประจำตัวมีโรคแทรกซ้อนหลายโรคมาก
ไหนจะหัวใจรั่วลำไส้เบียดปอด
คือโรคเยอะมากค่ะแล้วน้องเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
ต้องให้อาหารทางสายยางนะคะแล้วก็คือค่าใช้จ่ายเขาสูงมาก
แต่ในช่วงโควิดในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ
พ่อแม่ไปทำงานไม่ได้ตกงานนะคะไม่มีเงินมารักษาลูกนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราได้รับแจ้งมาบอกว่ามีเด็กหญิงวัยสองขวบมีอาการผิดปกติค่ะ
น้องเนี่ยเป็นโรคหัวใจรั่วลำไส้เบียดปอดเส้นหลอดลมตีบเพดานโว
ทั้งหมดนี้เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเด็กกรุงเทพ
แต่โอ้โหการเดินทางอะ กว่าจะจากชลบุรีมากรุงเทพไหนจะค่ารักษาต่างๆนานามันสูงมากแล้วก็เดินทางลำบากด้วย
น้องก็ต้องให้อาหารทางสายยางนมก็ต้องซื้อมาให้น้องกินในแต่ละวันเป็นนมเฉพาะเด็กที่ป่วยนะคะ
เราได้คุยกับคุณแม่ค่ะนางสาวสุดารัฐใจซื่ออายุยี่สิบสองปี
บอกว่าลูกสาวเธอชื่อเด็กหญิงเกณิการัตนาวิจิตรนะคะ

ตัวเธอเองเนี่ยเป็นแคดดี้
ก็ยังมีงานทำแล้วค่ะที่สนามกอล์ฟ

แต่พอโควิดสิบเก้าระบาดโอ้โหศักดิ์เนี่ยไม่ได้เลย
อยู่ในสถานบริการที่ถูกสั่งปิดให้หยุดกิจการชั่วคราว
สนามกอล์ฟก็เหมือนกันไปรวมตัวกันเล่นกีฬากันไม่ได้
เธอเองก็ไม่ได้ทำงานค่ะทั้งผัวทั้งเมียไม่มีรายได้เลย
แต่รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
บอกว่าตอนนี้ต้องกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อดูแลรักษาลูกสาว
เพื่อยื้อชีวิตให้ลูกอยู่กับเธอให้นานที่สุด
ด้านนางสาวรัจใจบัณฑิตศิลป์กำนันตำบลสัตหีบแล้วก็อสมสัตหีบนะคะ
บอกว่าก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นมอบถุงยางชีพ
แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ความช่วยเหลือก็คือเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
ทั้งสายให้อาหารสายออกซิเจนที่ต่อทางคอ
นมผงซึ่งเป็นนมเฉพาะของเด็กป่วย
เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญนะคะช่วยครอบครัวนี้หน่อยค่ะ
แม่ของน้องบอกว่ายังรอความหวังจากผู้ใจบุญอยู่นะ
ที่จะมาช่วยเธออีกแรงหนึ่งในการต่ออายุลูกสาวเธอ

คุณผู้ชมถ้าใครสามารถช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้
ก็สามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ที่เลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
สาขาสัตหีบหมายเลขขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
เป็นบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีนายวิทยารัตนวิจิตร